สวัสดีครับเริ่มต้นการทำงานใหม่นะครับหลังจากหยุดยาวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่ต้องเจอกับพายุฤดูร้อนนะครับ
นำมาซึ่งความสูญเสียอย่างที่ได้เห็นในภาพข่าวกันบางจุดบางพื้นที่ยังคงต้องเจออากาศร้อนอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งแน่นอนครับช่วงที่ผ่านมามีปัจจัยก็คืออากาศเย็นจากประเทศจีนนั้นมีการแผ่ลงมาปกคลุมเมืองไทยของเรานะครับ
ก็ทำให้ในระยะนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีฝนจะไม่มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในบริเวณตอนกลางอากาศก็จะเย็นลงกว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับสิ่งที่น่าจับตาก็คืออากาศเย็นที่ก่อนหน้านี้มีการเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของ
เราค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับแบบนี้ก็จะทำให้ลักษณะอากาศเมืองของเราหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะร้อน
มีการแผลลงมานะครับจะสังเกตว่าสีเนี่ยนะครับอ่อนกว่าในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกนะครับ
ในวันพรุ่งนี้ครับอุ่นขึ้นเล็กน้อยนะครับจุดที่มีอากาศร้อนอย่างต่อเนื่องก็คือ
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับ
สังเกตว่าอุณหภูมินั้นเย็นลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียตนะครับ
ซึ่งเป็นผลพวงจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่ผ่านในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
สังเกตว่ามีการเคลื่อนที่ผ่านในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
การเคลื่อนที่เข้ามาแบบนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้ในบริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศถ่ายเทเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญอาจจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
นี่คือภาพรวมฝนที่จะเกิดขึ้นในตั้งแต่วันนี้นะครับช่วงเย็น
ต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้ช่วงเย็นเช่นเดียวกันนะครับก็จะพบว่าฝนเนี่ยนะครับในวันนี้โอกาสเกิดเนี่ยนะครับยังคงมีอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับรวมไปถึงภาคใต้ตอนบน
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับจะเริ่มมาตกอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ช่วงตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปนะครับก็จะเริ่มเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะครับภาคอีสานภาคกลางตอนกลางนะครับแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้
จุดที่ต้องระวังฝนฟ้าคะนองยังเป็นจุดเดิมๆนะครับก็คือในบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่างภาคตะวันออกมีโอกาสเจอเรื่องของลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับอีกหนึ่งช่วงเวลาก็คือช่วงเย็นก็จะเป็นอีสานตอนบนก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนี่คือสิ่งที่ต้องย้ำเตือนกันสำหรับการกลับเข้ามาทำงานวันแรก
กนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหัน